จากบ้านเลขที่ ยี่สิบห้า ไปดูยอดมะพร้าวที่เขาบอกว่ามันคล้ายเสียญพญานาคที่อุดรธานีนะครับ

นี่แหละฮะเป็นยอดมะพร้าวที่ดูคล้ายเสียญพญานาคนี้นะครับ
อยู่ในที่นาของตาน้อยนะครับหรือนายพรมาจูมพลล่าก๊อฟเหมือนไหมลองดูดิ

ตาน้อยเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปีครับในพื้นที่บ้านหนองไผ่ตำบลนาซายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ
ตาน้อยเล่าบอกว่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับไว้หลายต้นเลยแต่ที่แปลกแบบนี้มันมีอยู่ต้นเดียว
ซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเขาเห็นยอดมะพร้าวดูคล้ายเสียญพญานาคสี่เสียนทั้ง
ทั้งที่มีเพียงสามเสียนจึงลองตีเป็นเลขเอาไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูก
ลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวนะฮะและงวดต่อมาก็ฝันเห็นชาวบ้านแห่มาดู
ความแปลกของต้นมะพร้าวก็เอาไปตีเลขอีกก็ถูกรางวัลอีกครับ
คุณผู้ชมครับมางวดนี้ตาน้อยบอกว่าต้องจุดทูปขอโชคลาภแล้ว
ตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ส่องหาเลขจากเสียญพญานาคเดี๋ยวจะเสี่ยง
โชคในงวดนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ คุณผู้ชมจำหลวงปู่เดือนชัยได้
ไหมจำได้ไหมก๊อฟพี่เบิร์ต อันนั่นแหละค่ะท่านหายหน้าหายตาไปพัก เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ใช่ไหม
หนึ่งปรากฏกายอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะที่สำนักสงฆ์บ้านตะลุกยางอำเภอ
บัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะนี่ชาวบ้านไปเยอะเลยนะไปร่วม
ฟังการแถลงข่าวจัดงานปลุกเสกไอ้ไข่นำเงินมาร่วมสมทบทุน
สร้างสาราพักศพเมนหลังใหม่แล้วก็มีหลวงปู่เดือนชัยนี่แหละ
ค่ะหรือชื่อเต็มก็คือพระครูสังครักษ์หลักชัยธรรมวิจโยนะคะ
ท่านเดินทางไปร่วมแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยนะคะคืออย่างนี้เขาจะมี
การปลุกเสกไอ้ไข่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักหลาย
รุ่นด้วยกันทั้งแบบรูปหล่อแบบเหรียญบูชานะคะแต่เอาละงาน
แถลงข่าวก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยโฟกัสแล้วให้ให้
ความสนอกสนใจนั่นแหละค่ะป้ายทะเบียนรถของหลวงปู่เดือนชัย
ขอไข่งองูหนึ่งห้าหนึ่งหกชอบไหมก๊อฟเลขนี้ ก็สวยดี ก็ก็สวยดี แต่มันเพิ่งออกไป
ที่แล้วไงเออใช่ไหมฮะก็ลองดู นะครับส่วนที่วัดหนองทอง
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะฮะชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอพรจากรูป
ปั้นพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราชกับพ่อปู่มุจรินนาคาราชนะครับ
โดยไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงคำชโนธแหละครับนะฮะ
เพราะว่าที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะฮะมีชาวบ้านทั้งในพื้น
ทั้งต่างถิ่นก็แวะเวียนไปขอพรกันซึ่งส่วนใหญ่ก็เน้น
เรื่องของการงานค้าขายด้วยนะครับแล้วโชคลาภมันก็ตามมา
ถ้าสำเร็จก็จะไปแก้บนโดยการโยนเหรียญลงในสระน้ำนะ
ก็เป็นการเปิดทรัพย์พญานาคไปด้วยในตัวนะครับ ไปที่วัดปาง
มะกงครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับชาวบ้านพา
กันไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่โคตรเศรษฐีได้
ดั่งใจหวังฮะซึ่งนำมาจากวัดทัพใส่อำเภอโป่งน้ำร้อน
จังหวัดจันทบุรีเมื่อปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับโดย
ลับการขอพรจากไอ้ไข่นะเดี๋ยวปุ้ยทำเสียงให้ดู
หน่อยนะเขาบอกว่าต้องกระซิบข้างหูรูปปั้นด้วยเสียงหวาน
เพื่อบอกกล่าวในสิ่งที่ต้องการถ้าปุ้ยจะกระซิบขอก็จะบอก
ขอว่าไงหวานๆนะหวาน อ่า ครับ พี่ไข่จ๋า ไม่ขออะไรมากค่ะแค่อยาก
บอกว่าขอรางวัลที่หนึ่งสักห้าใบก็เพียงพอแล้วจ้ะพี่จ๋า โอ้โห
อย่างนี้ได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นนะครับชาวบ้านก็
ส่องหาเลขเด็ดจากไม้ตะเคียนทองสองต้นชื่อสร้อยเงินกับ
สร้อยทองนะครับซึ่งถือว่าจะเป็นการขอพรที่ครบถ้วนสมบูรณ์
ของที่นี่ครับ ค่ะคือต้องยอมรับเลยนะตั้งแต่พี่ไข่เนี่ยคือ
เป็นกระแสบาร์ทำเอาเจ้าแม่หลายเจ้าแม่เนี่ยตกงานเลยนะอย่าง
ที่วัดศรีนวรัฐอำเภอสรรป่าตองถึงขั้นตอนนี้นะคะชาวบ้าน
เนี่ยเรียกร้องให้ทางวัดเนี่ยดูแลเปลี่ยนชุดให้หุ่นเจ้าแม่
จำลองจำลองตะเคียนทั้งสี่ทั้งสี่ตนหน่อยเพราะตอนนี้ผ้าก็
เริ่มเก่าผมเผ่าก็กระเซอะกระเซิงดูไม่งามตาเพราะทุกคนโฟกัส
ไปที่ไอ้ไข่อย่างเดียวเลยนะคะนี่คุณเห็นไหม
เจ้าแม่ทั้งสี่ตนเนี่ยสี่พี่น้องประกอบไปด้วย
แม่ศรีสุวรรณแม่ศรีสังวานแม่ปารตีและแม่ศรีสุดา
คืออย่างที่บอกไปค่ะคุณดูนะโอ้ตายแล้วนะ
แป้งก็เริ่มหลุดแล้วนะพี่เบิร์ตนะคะลิฟต์ก็เริ่มสีจางแล้วนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเลขเด็ดอะไรให้ดู
แต่คนที่เขาไปขอไอ้ไข่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้
แต่เขาบอกว่าไม่อยากจะบอกกลัวเลขเคลื่อนนะ
ไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
หลังจากประกาศผ่อนปลนมาตรการเรื่องของการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
บรรดานักเสี่ยงโชคก็เริ่มเดินทางไปเหมือนกันแหละ
ทางวัดเองก็มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดครับนะฮะ
ต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิเจลล้างมือนะฮะ
เข้าออกทางเดียวนะครับซึ่งจุดที่มีคนสนใจก็คือเป็นจุดของกุมารทองจุกดำ
ขนาดสูงหนึ่งเมตรอายุกว่าสามสิบปี
เขาเล่าขานกันว่าโอ้ให้โชคบ่อยนักแลนี่

พองหยองเต็มตัวก็อาจจะได้โชคงวดนี้ไปหรือเปล่า
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ